อยากจะฝากเตือนสำหรับใครที่อยู่ในเส้นทางการวิ่งที่พี่ตูนจะวิ่งผ่านเนี่ย
ขอความกรุณาว่าอย่าไปชาร์จตัวพี่ตูนเพื่อมาถ่ายเซลฟี่หรือว่ามอบสิ่งของใดนะคะ
เพราะอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับพี่ตูนได้และวันนี้อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นกับพี่ตูนแล้วด้วย
ไหมล่ะไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะ ใช่มันอันตรายมากนะคะ
ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีปรากฏว่าจุดนี้เนี่ยพี่ตูนได้หยุดพักเป็นเวลายาวนานถึงสามชั่วโมงเต็มๆคุณ
เนื่องจากว่าพี่ตูนได้รับบาดเจ็บจากการวิ่งในช่วงบริเวณบ้านสะแก้วตำบลสะแก้ว
ขณะวิ่งผ่านมีชาวบ้านจำนวนมากแห่มารุมล้อมเพื่อบริจาคเงินและขอถ่ายเซลฟี่
ปรากฏว่ามีชาวบ้านคนนึงค่ะเกิดพลาดไปเหยียบเท้าของพี่ตูนอย่างแรง
แล้วก็มีชาวบ้านอีกคนนึงเนี่ยกระชากแขนของพี่ตูนเพื่อให้พี่ตูนหันมาถ่ายรูปเซลฟี่กับตน
ก็คือเข้าใจนะคะว่าอยากจะมีภาพร่วมเฟรมกับพี่ตูนด้วย ทำให้พี่ตูนเนี่ยเกิดอาการบาดเจ็บที่ขาและบริเวณหลังและแขน
ก่อนที่พี่ตูนจะแข็งใจค่ะวิ่งต่อไปจนถึงจุดเส้นชัยเซตที่สามวัดเขาพนมไตรรัฐ
โดยหลังจากที่พี่ตูนขึ้นไปพักผ่อนบนรถบัสก็มีทีมแพทย์เนี่ยแหละค่ะทำการนวดกายภาพบำบัดแล้วก็ เอาน้ำแข็งมาประคบตามจุดที่บาดเจ็บจนอาการทุเลาลง ค่ะ
ท่ามกลางความเป็นห่วงของชาวบ้านที่ยืนรอลุ้นอยู่บริเวณรอบๆรถภายในวัด ซึ่งก็มีการตะโกนส่งเสียงว่าพี่ตูนสู้ๆตลอดเวลาเลยนะคะ
จากนั้นค่ะทีมแพทย์ก็ยังได้มีการประชุมทีมงานเพื่อทำการปรับแผนใหม่ทั้งหมดเลย
โดยเน้นให้ทีมงานเพิ่มความระมัดระวังป้องกันรับมือไม่ให้ชาวบ้านเข้ามาเซลฟี่แล้วก็ใกล้ตัวพี่ตูนมากเกินไป
และไม่ให้มีการแย่งกระชากตัวพี่ตูนเหมือนที่ผ่านมาเพื่อเป็นการป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวของพี่ตูนนะคะ
แล้วก็พยายามเซฟตัวพี่ตูนให้ได้วิ่งไปตลอดระยะเส้นทางอย่างปลอดภัยจนถึงแม่สายนั่นเอง
คือถ้าสมมติว่าพี่ตูนเกิดอาการบาดเจ็บนะคุณผู้ชมเขาต้องหยุดพักไม่สามารถจะวิ่งต่อได้นะ ค่ะ
จากนั้นค่ะเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีหลังจากพี่ตูนมีอาการดีขึ้นก็สามารถวิ่งต่อได้
แต่ว่าสีหน้าสีตาของพี่ตูนเนี่ยไม่ค่อยจะสู้ดีนักไม่ได้ยิ้มแย้มเหมือนที่ผ่านมา
โดยพี่ตูนจะวิ่งต่อไปยังจุดเซตที่สี่ที่โรงเรียนวัดขัวช่วยอำเภอศรีชน
และจุดสุดท้ายที่วัดกลางนิคมพัฒนารามอำเภอศรีชน
ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายของการวิ่งในวันนี้นะคะคุณผู้ชมยังคงต้องวิ่งต่อไปถึงแม้ว่าจะต้องบาดเจ็บนะ
ใช่คือสู้มากใจพี่ตูนนี่แบบโอ้โหสุดยอดเลยค่ะ